เอามา วงล้อมหาชนมาครับผม พร้อมแล้วหมุนเลย
แล้วนะครับก็มีน้องไอซ์นะครับ คุณนาตาลีนี่เป็นชาวต่างชาติ
คุณพระ แล้วก็มี น้องปรามแล้วก็น้องเวฟนะครับเอาใครดี
เอา น้องไอซ์ก็ได้ค่ะ ค่ะ น้องไอซ์นะครับ
น้องไอซ์แนะนำตัวครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์ครับ
ผมชอบดูหนังมากเลยครับ ชอบดูหนัง ชอบดูหนัง ฮะ ผมชอบดูหนังครับ ชอบดูหนัง
น้องพูดภาษาอะไรครับ ผมว่าดูหนังมากเลยใช่ไหมผมชอบดูหนังมากครับ
เขาบอกเขาชอบดูหนังหนูชอบ ดูหนังไหมน้องหญิงอ่าชอบงั้นก็ไม่น่าจะยากดูหนังชอบค่ะ
ในสามท่านนี้ชอบดูหนังทุกคน ถูกต้อง พี่สมจิตนี่ประจำ หนังเรื่องสุดท้ายที่ผมดูครับ
คือเรื่อง ลูกสาวกำนัน จารุณี กับภูลหิรัญ
เพิ่งเข้าฉายเมื่อวานด้วย ชอบเหมือนกันเรื่องนั้น
แล้วเอาเอาเอาพี่ป๋องมาไหมหรือเอาพี่สมจิต
เป็นพี่ป๋องก็ได้ค่ะ อ๋อ

น่ารักเนอะเราเนี่ย มีแฟนยังมีแฟนขอบคุณค่ะ
มีค่ะ นักมวย เอามาทางนี้เลย อะไรเล่า ไม่เป็นไร มาดิ ไม่ใช่ปะไม่ใช่ปะ มันไม่มันมันมันเสียเซลล์ไงช่วยหลอกพี่ได้ช่วยหลอกพี่ได้อีกว่ายัง
ไม่มีช่วยหลอกช่วยหลอก เออ อะมันไม่มีก็ได้

มีครับ หนูเป็นคนตรงๆ

เท่าทิ้งไปเลย อะลงสามเหรียญละ

ครับ น้องพูดอะไร น้องพูดอะไรก่อนน้องพูดอะไรไปนะ เออ ไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวจะช่วยแปลไทยเป็นไทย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

สี่นะ ครับ อ นันดาเอเวอร์ลิงแฮมเฮ้ย ก็ยังไม่ตอบ

เลือกใครจ๊ะ คนไหนจ๊ะ ข้อ

ข้อนี้ไม่ยากถูกต้องหรือไม่ครับ
รับไปแล้วสามเหรียญกับหนึ่งดวงดาว

พักหลังมานี่พี่ป๋อง top form นะฮะ

โอ้โหตอนนี้ได้ไปหนึ่งดวงดาวแล้วนะครับ
เป็นยี่สิบสามดวงดาว

แต่ยี่สิบสามดวงดาวนี่คือมารายการเราร้อยครั้งแล้วนะฮะ มาเยอะสุด

อันนี้ต้องดูนะฮะอัตราเฉลี่ยด้วย

วงล้อมหาชนมาแล้วพร้อมแล้ว หมุนเลยโอเค
หยุดที่มีน้องออนนะครับ

คุณเอ็มแล้วก็คุณเนม

น้องออนแนะนำตัวครับ

ออยนะคะชอบดูการ์ตูนมากๆเลยค่ะ

ชอบถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องกล้วยหอมจอมซนค่ะ กล้วยไป

ชอบมากตอนกล้วยหอมจอมสน

กล้วยหอมไง มีหนึ่งมีสอง
ซึ่งเรารู้แล้วว่าใครพึ่งไม่ได้นะฮะในข้อนี้นะ
น้องอาร์ตนะเออกล้วยหอมจอมซนอาร์ตรู้จักไหม
รู้จักครับเพราะ เพราะว่าปกติก็ เป็นคนชอบกินกล้วยอยู่แล้ว อะโอเ ค

กินกล้วยหอมเพราะว่าดีต่อสุขภาพ
ถูกต้องอ่านะ ครับ
คือวิเคราะห์แล้วคนที่จะช่วยผมได้นะครับ

เออเพราะหน้าแกเหมือนลิง
พี่ป๋อง ผมอุตส่าห์ไม่พูดนะพี่

รู้จักไหม กล้วยหอมที่มันมีสองคนป่ะ

บี ป่ะ อ๋อ เคยเห็น ไม่เคยดูอ่า เคยเห็นเนาะ แต่ไม่เคยดู

บอล โอเค โอเค
ลงเหรียญเท่าไหร่ดีครับคุณมั่นใจไหม

เอ้าซักสามก็ได้คือในไหนก็ในไหนล่ะ

สามเหรียญกับคำถามข้อนี้ถามว่าอะไรครับ
ค่ะ และคำถามของออนนะคะก็คือ
การ์ตูนนะคะ เรื่องกล้วยหอมจอมซนที่เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ
มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ?

ไม่เป็นไรนี่เป็นชื่อภาษาอังกฤษในเรื่องของเขา

น้องอาร์ตคิดว่าเป็นข้อสี่นะฮะอืม

ใช่หรือไม่สามคะแนน
แปลว่าชุดนอนลายทาง เพราะว่ากล้วยเขาใส่ชุดนอนลายทางใช่ไหม นี่เลยเป็นชื่อเรื่อง ใช่ ใช่
ขอบคุณครับผม รอบนี้เก่งอะ เก่งอะ โอ้โหนี่ถ้าได้ข้อเมื่อกี้ลงลงสิบเลยนะ ลงเจ็ดเลยรอบต่อไปอะ เออนี่เขาไม่

คุณสมจิตได้ไปอีกหนึ่งดวงดาว
ตอนนี้ยังไม่มีใครพลาดเลยนะฮะเก่งทุกคนเลยนะครับ
มาครับวงล้อมหาชน
พร้อมแล้วหมุนเลย
หยุดที่ มี

มีน้องนิกกี้นะครับน้องนัทแล้วก็ป้าแอลอ่า

มาสอง ป้ากับสองน้าง สองน้องน้องนัท เออ

เลือกแล้วนะครับเลือกน้องนัทนะครับ

ค่ะนัทก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดราชบุรีนะคะ อ่า
บอกว่าชอบฟังเพลงเป็นคนราชบุรีด้วย
สวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง

มาแม่นมา แม่น มากเลย อะ เออ ค่ะเออเออ พูด คำขวัญได้ นะฮะครับ ส้มโอหวาน มะ
ขาวมะขามอร่อย อันนั้นนครปฐม นครปฐมจะรวมกับเพชรบูรณ์ ใช่นะ
ผมบวกเพชรบูรณ์ หนูจะไว้ใจใครได้

อืม

เชิญพี่สมจิตเลยค่ะ มีเมียทุกจังหวัด มีเมีย
ไปทำงานทุกจังหวัด เออ
สมจิตมา

เพื่อนก็ไปสามแล้ว อืม
เราอย่าทิ้งเพื่อนเนาะ เออ อ๋อ

เหรียญในข้อนี้ขอคำถามครับ

กับคำขวัญของจังหวัดค่ะ

และอยากจะถามว่า อีกหนึ่งชนิดคือสัตว์อะไรคะ

คำขวัญในจังหวัดราชบุรีนะ

นะมีอกมังกร มีปลาเกี่ยวกับเรื่องคำขวัญ อ๋อ
มีปลาเพราะมีแม่น้ำท่าจีน

มีค้างคาวที่ดังที่สุดก็คือถ้ำค้างคาว

แล้วก็มีแบทใช่มีแบทแมนขับพุ่งออกไปเข้าใช่ป่ะใช่ป่ะ

ค้างคาวนะครับ ค้างคาวนะครับ สาม

ค่ะและคำขวัญของจังหวัดราชบุรีนะคะก็คือ

เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่

อ่า ค่ะได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะก็คือ ค้างคาว อ่า เอาล่ะยอดเยี่ยมรับไปสามคะแนนกับหนึ่งดวงดาว อ่าโชคดีมาก สุดยอดมากถ้า

เลือกพี่ป๋องนะฮะโชคดีมากมาที่น้องหญิงน้องหญิงจ๋ากดดันแล้วนะคะเขาได้กัน มา ค่ะ
หมดเลยนะคะเหลือหนูคนเดียวนะคะวงล้อมหาชน
มาครับผม พร้อมแล้วหมุนเลย หยุด ที่ใครบ้าง Not.

ก็คุณป๊อป เลือกใครดีครับ น้องน้องพลอยดีกว่าค่ะ พลอยดีกว่า ป๊อปป๊อป เลือก

ใช่หรือเปล่าน้องพลอยแนะนำตัวหน่อยครับ

ชื่อพลอยค่ะ มาช่วยงานอยู่ที่วัดโพค่ะ

มาช่วยงานอยู่วัดโพ

วัดโพ ค่ะ

ไม่ใช่ โพไซดอน

วานี่รู้จักดี
โพไซดอน เออพี่ป๋อง เรื่องวัด

ย

ว่า

ใครจะไปนับยัง เดี๋ยวแป๊บนึง ไปไหน

อีก เยอะนะในวัด

ตนอย่างที่คุณสมจิตบอก หรือจะเป็น สิบหก ตนนะครับ

สิบสอง ตน สี่คงน้อยไปไหม สี่
มันน้อยไปนะ คุณหญิงชอบอะไรล่ะครับ ชอบสีหรือชอบใช่ไหม
แปด แปดก็ได้ นะ จะยังไงถึงไหมแปดก็ได้ค่ะ แปด ถึงป่าวะ
แปดถึงไหม แปดนี่ก็เยอะนะรอบวัดเลย
เพราะฉะนั้นเราตัดสามสิบสองออกไหมครับ ตัดสิบหกออกไหมครับ ตัดแปดออกไหมครับ ตัดออกเลยค่ะตัดค่ะ

ไม่เหลือ สรุปตัดหมดทุกข้อ ตัดซะหมด มั่นใจ เอ๊ะ มันไม่เหลืออะไรให้เลือกเลยนะฮะ เอาละครับต้องตอบแล้วครับผม
ชอบอะไรครับ ตอบว่า แปดก็ได้ค่ะแปด
ดนะ แปดเลยค่ะ แปดค่ะ ตอบแล้วนะครับว่า แปดนะฮะลังเลระหว่างสี่กับแปดแต่ตอบแล้วนะครับว่าแปดนะครับ
ขอให้โชคดีได้สามคะแนนนะครับใช่แปดหรือไม่